พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน้องบัวลำพู
ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าไปขุดพบโครงกระดูกมนุษย์
นับจนถึงตอนนี้สักประมาณสิบโครงแล้วนะคะ
แล้วก็ไปพบวัตถุโบราณต่างมากมายค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก็กลัวจะเอาไปไหนดี

เอามาไว้ที่วัดดอนอุบมุงตำบลนามะเฟือง
คุณดูสิมีทั้งสร้อยประคำมีทั้งกำไร

ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้สักประมาณสิบกระโหลกได้แล้วค่ะ
กี่กระโหลกคุณจะได้เตรียมตัวเอาไว้งวดหน้า

ชื่อว่านายอุดมบุญน้อมเป็นชาวบ้านที่ไปขุดพบนี่แหละ
คุณอุดมเนี่ยเล่าบอกว่าวัตถุโบราณเอ่ย

ถูกฝังอยู่ใต้ดินของน้องสาวในพื้นที่บริเวณ
ตรงนั้นมันเป็นสวนกล้วยสักประมาณเนื้อที่สามไร่

ก็ขุดพบขุดพบทั้งวัตถุโบราณทั้งโครงกระดูกมนุษย์เนี่ย
ขุดพบมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ

อย่างวันออกพรรษาปีที่แล้วเนี่ยตัวเขาเองนะ
ฝันเห็นค่ะ ฝันเห็นคนโบราณรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำ
แต่งกายคล้ายกับเป็นพระมหากษัตริย์
ในมือถือดาบแล้วมาบอกว่า
พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ฝังร่างข้าวของของนักรบโบราณ
เพราะฉะนั้นคุณอุดมก็เลยบอกว่าเอาล่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

พอไปขุดดูพบจริงค่ะคุณผู้ชม
พบเป็นโครงกระดูกมนุษย์จนถึงตอนนี้คุณอุดมบอกว่า
สักประมาณสักสิบโครงนะนับหัวกระโหลกเนี่ยสักประมาณสิบกระโหลกได้แล้วนะ
ทีนี้เนี่ยเราไปพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านก็คือพระอธิการสันเสริญ
เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนอุบมุงบอกว่า
ตอนนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วให้เข้ามาตรวจสอบ
โดยเฉพาะในจุดที่ไปพบโครงกระดูกมนุษย์ก็คือพื้นที่ตำบลนามะเฟือง
จุดนี้อยู่ใกล้กับแหล่งโบราณคดีบ้านกุฎกวางสร้อย
ก็เลยอาจจะเป็นส่วนเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
น่าจะอยู่ในยุคสมัยเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมคุณดูสิคุณดูสิ
มัน เยอะมาก ใช่เอาเห็นเลขไหม ไม่เห็นนะสิ